เฉพาะการเดินทางเข้าสู่รอบรองไปแล้ว
โดยเหลือโปรแกรมการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มอีกหนึ่งนัดแต่ว่าเราเป็นแชมป์กลุ่มเรียบร้อยแล้วนะคร
ครับก็จะเจอกับฟิลิปปินส์เจ้าภาพนะครับ
ถึงแม้ว่าทีมชาติไทยของเรานั้นจะการันตีเข้ารอบรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

เหมือนกับเป็นการวัดกันแหละครับว่าใครคือเบอร์หนึ่งของอาเซียนตัวจริงนะครับ
ไปดูความพร้อมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันครับ
ดีทุกอย่างนะครับ

ช่วงนี้ก็ถือว่าฮิตมากนะครับเป็นไวรัลคลิปที่ปล่อยกัน

ทำกันมาทั้งต่างประเทศในไทย

นั่นเห็นไหมมีช่างภาพ

คือเขากำลังทำไหนเห็นไหม
หน้าศรีโรธยังยังไม่ยังไม่ออกไปอีก

มีช่างภาพมาเดินป้วนเปี้ยนอยู่นะครับ

แต่ละคนมันทำตัวนิ่งแล้วนี่
ดูกวินถือดัมเบลเอาไว้

คือเล่นเวทเทรนนิ่งจนจนชินเป็นชีวิตจิตใจแล้วนะครับ
เรานำมาให้ดูกันจนจบเลยนะครับ
เมื่อสักครู่ก็มีปวดแขนกันบ้างนะครับ

ครับพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็บอกว่า

สิบเอ็ด คนแรกนะครับในเกมกับฟิลิปปินส์แน่นอนนะครับ

เรายังต้องการเก้าแต้มในรอบแรกอยู่นะครับ
ถึงแม้เราจะเป็นที่หนึ่งในสายแล้วเราก็จะพยายามพัฒนา standard ของเรานะครับ
ฉะนั้นคนที่จะได้มีโอกาสลงไปก็ต้องเต็มที่กับเกมอยู่แล้ว
สำหรับการประกาศอันดับโลกของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ

ว่าทีมชาติไทยนั้นจะขยับขึ้นมาประมาณสิบอันดับเลยทีเดียว
ก็จะแซงเวียดนามนะครับขึ้นมาเป็นเบอร์สองของอาเซียนนะครับ
จากผลงานเสมอออสเตรเลียในฟุตบอลโลก
คัดเลือกโซนเอเชียรวมถึงที่ชนะอินโดนีเซียและสิงคโปร์
ในศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบหก นะครับ
ก็มีคะแนนสะสมเพิ่มจาก สองร้อยเจ็ด คะแนนเป็น สองร้อยสามสิบหก คะแนน
ส่วนฟิลิปปินส์นั้นก็ยังคงครองเบอร์หนึ่ง
ของอาเซียนต่อไปที่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม คะแนนครับ
เมื่อวานนะครับหลังจากที่พักผ่อนกันเต็มที่นะครับ
ก็มีการพาไปรับประทานอาหารกันด้วย

โดยมีคุณธนาทิพย์อุปติสิงห์นะครับ
เอกอัครราชทูต ประจำกรุงมะนิลานะครับของไทยเราก็มีการเลี้ยงต้อนรับให้กับทัพนักกีฬาไทย
คุณธนาทิพย์ก็บอกนะครับว่าทางสถานทูตนั้นได้ประชาสัมพันธ์ให้กับคนไทยในฟิลิปปินส์
เดินทางมาเชียร์ไทยในการเจอกับเจ้าภาพเรียบร้อยแล้วด้วยครับ
ทางเราเองก็ได้แจ้งให้กับทางเพื่อนๆชาวไทยที่อยู่ในประเทศประเทศฟิลิปปินส์นะครับ
ให้มาร่วมกันในวันศุกร์นี้นะครับดังนั้นในวันศุกร์นี้นะครับ
ก็ขออีกสักสามแต้มนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้เก้านะครับ
ก็จะได้เป็นเลขมงคลนะครับสำหรับการเฉลิมฉลอง ชัยชนะของเรา
เกมในวันศุกร์นี้นี่ไฮไลท์แน่นอนนะครับ
ก็อยากจะเชิญชวนแฟนบอลชาวไทยที่อยู่ในฟิลิปปินส์แหละ
มาช่วยเชียร์กันเยอะๆเพราะว่าแฟนบอลฟิลิปปินส์เข้ามากันเต็มสนามอยู่แล้วนะครับ
สำหรับการเป็นแชมป์กลุ่มของไทยมาดูกันหน่อยมองข้ามเกมกับฟิลิปปินส์ไป
เกมในรอบรองชนะเลิศนะครับ
ไทยนั้นจะได้เล่นนัดที่สองในบ้านของตัวเอง
เพราะว่าในรอบรองชนะเลิศก็เล่นสองนัดเย่าเยือนนะครับ
ซึ่งถ้าหากเราผ่านรอบรองชนะเลิศไปได้แล้วก็ไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับ
ก็จะทำให้ไทยนั้นมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์แล้วก็รับถ้วยแชมป์ในบ้านของตัวเองนะครับ
ซึ่งในสัปดาห์หน้าครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เตรียมเปิดจำหน่ายบัตรเข้าชมเกมรอบรองชนะเลิศ
นัดที่สองที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในวันที่แปดธันวาคม
ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงหกร้อย บาทนะครับ
สิ่งที่น่าสนใจนะครับก็น่าจะเป็นโปรแกรม ในกลุ่มนี้นะครับ ครับ
ซึ่งถ้าเกิดเรามองกันแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าสามทีมที่ต้องการตามไทยเข้าไป
ฟิลิปปินส์ทั้งสิงคโปร์แล้วก็อินโดนีเซีย
สถานการณ์นะครับของคู่ของฟิลิปปินส์กับไทยเนี่ย
ลิปปินส์ถ้าเกิดอยากเสมอไทยก็ต้องลุ้นให้คู่เสมอเหมือนกัน

แต่เชื่อว่าฟิลิปปินส์เนี่ยเขาก็ต้องบุกเต็มที่
เพราะว่าถ้าเขาเก็บ๓คะแนนกับไทยได้
นั่นหมายความว่าไม่ต้องไปสนคู่ไหนแล้วเขาก็เข้ารอบตามไทยแน่นอนนะครับ

เล่นกันเก้าสิบนาทีบุกแน่นอนเพราะว่ามันต้องมีผลแพ้ชนะ

กลุ่มนี้ถือว่าไทยนั้นปลอดภัยแล้ว

แต่ว่าเราจะได้รองระบบกับตัวสำรองที่ได้เจอเกมใหญ่น่าจะเป็นเรื่องที่ดี